คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวที่ว่าด้วยเรื่องของช้างกันหน่อยนะฮะ
เรื่องหนึ่งทำให้เรายิ้มได้อีกเรื่องหนึ่งเป็นข่าวเศร้านะ
เอามาดูเรื่องยิ้มได้กันก่อนเจ้างาเดียวค่ะคุณผู้ชมเดินออกมาอวดโฉมให้นักท่องเที่ยว
แล้วก็คนในพื้นที่ที่เขาใหญ่ได้ดูกันนะคะ
หลายคนยิ้มได้แล้วก็นำโทรศัพท์มือถือมาแชะภาพถ่ายรูปกันแบบนี้ค่ะ
เจ้างาเดียวเนี่ยเป็นช้างป่าวัยยี่สิบปีค่ะ

เออมีงานเดียวแล้วก็ชื่องานเดียวเลยเนี่ย
ยิ้มอวดองค์อวดเอวแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวเขาใหญ่
พอเขาเห็นแบบนี้เขาก็ตื่นตาตื่นใจ
เพราะว่ามีช้างป่าออกมาให้เห็นใกล้ชิดแบบนี้

มาเดินอวดชมแบบนี้สักประมาณครึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นก็กลับเข้าป่าไปนะคะ
ชาวบ้านก็เห็นแบบนี้ก็ตื่นเต้นนะ
นักท่องเที่ยวเห็นแบบนี้ก็ตื่นเต้นนะ
เราเห็นเราก็ตื่นเต้นนะได้เห็นใกล้ชิดแบบนี้

คุณผู้ชมทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องราว
ลงใต้ไปที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
อันนี้เป็นข่าวเศร้าเกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะเนี่ยค่ะ
บริเวณสวนปาล์มน้ำมันพื้นที่บ้านควนชันอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง

บรรดาชาวบ้านแล้วก็กลุ่มควานเลี้ยงช้างภาคใต้เนี่ย
รวมถึงนายสุนทรดวงแก้วหรือว่าควานดำ
ร่วมกันทำพิธีสวดบังสุกุล
ก่อนที่จะฝังซากช้างพลายธันวาอายุสามปี
คือควานดำเนี่ยบอกว่าช้างเชือกนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงา

หลังจากนั้นก็นำมันมาฝึกแสดงที่จังหวัดภูเก็ต
ฝึกได้เพียงสามวันแล้วมันก็ล้มป่วย
ล้มป่วยสาเหตุที่ติดเชื้อไวรัสตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด
คือหนึ่งในร้อยตัวเท่านั้นนะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับช้างที่นำมาฝากกันนะคะ